สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ กลับมาเจอกันหลังครบธงชาตินะฮะ คุณหายไปหลายวันเนาะ ครับ ใช่เขาเป็นผู้บริหารนะเดี๋ยวนี้ก็เป็นผู้
ไม่ใช่ไม่ว่า ซ้อมพยาน พรุ่งนี้คุณจะมาไหม พรุ่งนี้ว่างอีกไหมล่ะพรุ่งนี้จะได้มาทำแทนให้ซ้อมขึ้นศาล
คุณมา จะมาไม่มา เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมามานะฮะ
เอาคุณม้า ชุดเขียวๆนะเมื่อวาน คะ
ไปพูดอะไรเด็กวงเด็กแว้น ฮะ เด็กแว้นตีนะเธอ เออเออเออ มาสิมาตีสิมา เออก็อยากจะรู้อ้าว คุณไปพูดอะไรเด็กแว้นคุณไปว่าอะไรเขา
ก็มันไม่ดีก็ต้องว่าสิ ชอบเหรอที่จะให้มันแบลนไปทั่วประเทศแล้วก็ เออ

ชีวิตนี้เนี่ยอีกเฮือกก็ตายแล้ว

อายุขนาดนี้แล้วไม่สน

พุ่ง ปั่นก่อนสิต้องปั่นก่อนสิ จะไปปั่นให้ขึ้น

ว่าแกระวังเถอะอายุยังน้อยอยู่

ไม่เห็นจะเกี่ยวกับฉันเลยไปนู่นนู่น

วันนี้วันพระหล่อน วันนี้วันพระต้องพูดความจริงนะคะ

ชุติมานายนามีแฟนเด็กกว่าสามสิบปี

ไม่คุณแม่คุณแม่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะคุณแม่

คุณไม่ต้องเผื่อคนข้างหลังเราต้อง

ไปเอาน้ำตาลมาวางไว้หนู
พี่จะได้จัดรายการง่ายหน่อยลูก

กับเหตุการณ์ที่มีการปิดผ้าม่าน
ที่โรงพยาบาลที่มบูรพา

หลังจากนั้นก็มีอศนะฮะ

ทุบลงไปที่เด็กแว้น
ซึ่งเด็กแว้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ

ส่วนอีกคันหนึ่งเนี่ยนะครับก็เสียหลัก
แล้ว ก็ไป ชนชายคนหนึ่งนะที่เป็นอส.ไป ชนเขา
เหมือนกันชื่อว่าคุณขวัญชัยหรือว่าน้าหมอ
หลังจากนั้นเนี่ยขาหักสองข้างนะครับ
นะหมอนะครับแล้วหัวเนี่ยไปกระแทกพื้น
ชนเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการออกมากล่าวแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนไป
จากที่เคยทำงานขายข้าวเนี่ยก็ต้องหยุดขาย
เพราะทุกๆหกโมงเช้าตอนนี้ต้องนั่งรถสองแถวไปเฝ้าสามีที่โรงพยาบาลชลบุรี
หลังจากนั้นก็ต้องนั่งรถสองแถวกลับมาที่บ้านน้องสาวไปรับจ้างเลี้ยงหลานต่ออีก
ยอมรับนะตอนนี้เงินขัดสนเพราะต้องใช้เงินเก็บของตัวเองในการเดินทางไปเฝ้าทุกวัน
รู้สึกนะครับว่าโกรธแล้วก็ยอมรับว่าแค้นใจเหลือเกินที่ครอบครัวตนเองต้องมาเจอแบบนี้
หากตนอยู่ในที่เกิดเหตุเหมือนกับในคลิปเนี่ยนะฮะ
ก็อาจจะตัดสินใจทำแบบเดียวกับทางอสที่ชื่อพิพัฒน์สัตยา
ก็คือทำร้ายทุบเด็กแว้นคนนี้เหมือนกัน
ซึ่งเกิดเหตุนะฮะยังไม่เคยมีญาติหรือว่าครอบครัวของผู้ก่อเหตุนั้นมาเยี่ยมติดต่อแต่อย่างใด
เนี่ยนะครับทางด้านฝั่งประหลัดอำเภอนะครับ
ซึ่งเป็นประหลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงจังหวัดชนบุรี
คุณประกาศิษย์ศึกสงคราม ก็ได้มีการออกมากล่าวนะฮะบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นวันที่ สิบแปด สิงหาคม
หลังจากไปตั้งด่านนะฮะแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บขับจักรยานยนต์นะครับเข้ามาในด่าน
แล้วก็เลี้ยวกลับด้วยความเร็วทำให้ชนนายขวัญชัยหรือน้ำหมอเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาตั้งด่านจนได้รับบาดเจ็บขาสองข้างหักหักนะฮะแล้วก็อาการสาหัส
แต่ห้องนี้มันคือห้องฉุกเฉินที่สำหรับไว้ทำแผล
ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราขอดูภาพตอนเปิดม่านอีกทีจะเห็นว่าท่านประหลัดยืนอยู่ขวาสุด
อืมนะฮะอะเดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ปิดไปละปิดไปละ
เปิดเปิดก่อนเปิดก่อนสิเอาตั้งแต่แรกแรกมีไหม มันมันเริ่มตั้งแต่รูดเลยป่ะ
แต่จริงตอนรูดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าประหลัดเนี่ยยืนอยู่ ขวา อยู่ขวามือสุดตรงมุมขวามือสุดเลย ยืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
นะฮะแล้วพอถัดมาเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดงเห็นไหมฮะ
อันนั้นคือกู้ภัยมังกรนะครับอยู่ที่ชนบุรีนี่นะฮะ
ประหลัดขวามือสุดเห็นไหมฮะ นั่นประหลัดตำรวจหนึ่งนายนะครับ
ตำรวจนายนี้เดินออกมาก่อนแล้วก็จะมีชายเสื้อกู้ภัยคนนี้นะฮะ
คนนี้ชื่อว่าโน้ตนี่นะฮะต่อไปเสื้อดำนั้นก็อะ
จะได้อธิบายถูก เออตัดภาพกลับมาก่อนสิ ฟรีสไว้เลยสิ
เออนะนะฮะมีตำรวจเห็นไหม
แล้วก็มีอศอีกสองคนคนใส่หมวกนั่นคือพิพัฒน์สัตยา
คือคนที่ทุบนะฮะทางท่านประหลัดท่านบอกว่า
ตอนนั้นน่ะท่านเดินเข้าไปแล้วไปพูดคุยกับเด็กแว้นคนนี้บอกว่า

หลังจากนั้นก็มีคนรูดม่านแล้วก็
มีลูกน้องแกนั่นนะฮะที่เป็นอศที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

แกบอกแกห้ามไม่ทัน

แต่เขาเหมือนกับไม่ได้รู้จักกับอศไม่ได้เลย

แต่อยู่ดีเนี่ยพอปิดม่านแล้วเขาติดอยู่ข้างในด้วย

เพราะว่าเหมือนกับมีมีเอ่อ
ตำรวจก็ยังอยู่ ตำรวจก็อยู่ประหลัดก็อยู่
เขาบอกมันเขาก็ห้ามไม่ทันอะ

เป็นปริศนีย์แล้วไงล่ะ

ก็เลยเป็นกระแสสังคมเกิดขึ้นว่าเข้าใจ ว่าอสท่านนั้นเนี่ยอาจจะโกรธ แค้น โกรธ
แล้วก็ทำให้เพื่อนเขาบาดเจ็บนะฮะ เออแต่สังคมก็บอกว่า โคม่า
คุณไม่ควรไปทำในสถานที่ที่เป็นโรงพยาบาลแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีมาตรการออกมาไม่
ทางภาครัฐว่าให้จัดการขั้นเด็ดขาดสำหรับใครก็ตามแต่ที่ไปก่อเรื่องวิวาทกัน
ที่อยู่ในโรงพยาบาลถูกไหมฮะแล้วก็ยังมีประเด็นอีกว่าเวลาที่ตำรวจ
เอาตัวที่เอาตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะออกไปทำแผนข้างนอกแล้วไปเจอญาติญาตินะครับ
ของทางฝั่งผู้เสียหายเขาเนี่ยจะเข้ามารุมประชาธรรม ตำรวจยังกันเลย ประชาธรรม
ถูก ไม่หรอกพี่มันเป็นอารมณ์เอาจริง แต่ทำไมนี่ไม่กัน
เขาตีเป็นแบบว่าแค่วินาทีเพราะฉะนั้นไอ้การห้ามไปเป็นไปได้
เหตุผลมันก็ฟังขึ้นนะว่าเขาห้ามไม่ทัน

ถามว่าสมมุติหนูตีพี่ตอนนี้อาม้าจะห้ามทันไหมล่ะ
ไม่ห้ามไม่ห้ามเลยตีเลยตีเดี๋ยวนี้เลยตี

คือตัวเขาเองเขาก็ยอมรับว่าเขาทุบไปหลายที
นะฮะแต่ทีนี้มันเป็นสองมุมมอง
มุมมองหนึ่งก็บอกว่าเข้าใจไอ้เรื่องทุบหรือไม่ทุบ
ไม่ใช่ประเด็นแล้วตอนนี้เข้าใจว่าเออกดแค่
ประเด็นอยู่ที่ว่า มันอยู่ในโรงพยาบาล กฎหมาย
ตอนนี้มันอยู่ในโรงพยาบาลมันถึงเป็นประเด็น
มันเป็นสถานที่แบบใช้ความรุนแรง ใช่ ก็แล้วที่โรงพยาบาล
หลายที่ก็ที่แบบว่าเหมือนเด็กไปตีกันในโรงพยาบาล
มันก็มีข่าวที่เราเคยเล่ากันให้ ฟัง เออ ที่ เอามีดฟันแล้วก็ยิงกันไง
แต่อันนี้ก็ที่เขาแบบว่าวันนี้ฟังฟังที่ข่าวอีกช่องนึงเขาก็พูดนะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนประมาณว่าด้วยบันดาลถามว่าทุกคนอะ
พยายามห้ามมันไม่ทันตั้งตัวไงเหมือนถ้าวันนี้อยู่ดีคุยคุยกันอยู่เนี่ย
ก็คือถามปุ๊บแล้วมือมันก็ไปก่อนไงด้วยอารมณ์บันดาลโทษะพอสมควรไง
ไม่ไม่คืออันเนี้ยมันเหมือนกับมีการคุยกันมาในมุมผมนะ ตั้งแต่ปิดม่านละ อืม
อ่าปิดม่านเข้ามาใช่ไหมถ้าเกิดว่ามัน คือ คือ จริงๆ แล้วถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ปิดม่านทุบได้ไหมใช่ที่ว่าไม่ถ้า ไม่มีกล้องวงจรปิดอะก็ไม่มีใครเห็น
ถ้าบันดาลโทษะ ไม่ทันจะสังเกตหรอกว่ามีกล้อง ตอนนี้อาจจะไม่ปิดม่านทุบได้ไหมทุบได้
แต่นี่คือเหมือนมีการเตรียมกา ร อืม ตั้งใจset up แล้ว มีการปิดม่าน นะฮะแต่ว่าประหลัดเองแกก็บอกผมเองบอกว่าแน่น
แกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนมาปิดม่านกำลังตามหาตัวคนนี้อยู่เหมือนกันที่ปิดม่านเนี่ย
หลัดแกก็บอกว่าแกก็ทุกข์ใจเหมือนกันนะฮะแต่แกก็บอกว่าแกยอมรับ ความผิดแทนลูกน้องแกเอง
เพราะแกก็อยู่ในที่เกิดเหตุอืมส่วนตัวของทางพิพัฒน์สัตยา อ่า นี่ไงคนปิดม่าน
คนปิดม่านเนี่ยนะฮะตัวพระสัตยาเองเนี่ยไม่ไม่ คนปิดม่านไม่ได้ใส่เครื่องแบบอะไรเลยนะ
เป็น เป็น เป็นอส เหมือนกัน ก็เป็นพวก เดียวกันไงเ ป็นอส เป็น อ๋อเหรอ ปิดแล้วเดินไปเลยคุณแม่
เนี่ยครับ คือทีนี้เราไม่สามารถพูด อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เพราะสังคมตอนนี้เป็นสองฝั่ง
มีการตั้งข้อสังเกตมา เนี่ยนะฮะ
ก็เป็นการบันดาล แต่ดูดูดูทุบทุบ แต่เขาบอกว่าแต่เขาบอกเหตุการณ์มันเร็วจริงๆอย่างคุณพระดำบอกนะนี่ไง
พี่มันเร็วอะพี่ดูสินี่คือภาพซ้ำนะคุณดูดี
อยู่เราจะไปห้ามเราเราก็ไม่ทันจะห้ามอยู่แล้วนี่แต่มันคืออันนี้มีการปิด
อะปิดม่านอะพอปิดม่านแล้วทุบตอนเปิดม่าน หนึ่งปุ๊บ สามสี่ห้า
เห็นไหม แต่ทุกคนก็ยืนดูนิ่งอะดูนิ่งอันนี้ ใช่แต่ทุกคนยืนดูนิ่ง
นิ่งหมดอ่านิ่งหมดอ่านี่ต่อยอีกไม่จบต่อยเนี่ยเห็นไหมฮะนี่อีก
มัน คือจริงทีนึงต้องห้ามแล้วหรือสองทีต้องห้ามแล้วไง
ถ้าจะห้าม ใช่ไหมถ้า วงเล็บก่อน ถ้าถ้าคนจะห้าม ใช่ อ่า ใน อ่า อันนี้คือทุกอย่างมันถูกฟ้องด้วยภาพ
แต่เข้าใจว่ากำลังโกรธแค้นไง พี่ก็เข้าใจนะพี่อยู่ดีแบบตั้งด่าน
อยู่ดีดีอยู่ดีแบบว่าเด็กแว้นมาชนแบบขาหักแล้วปรากฏว่าไอ้นั่นก็คือโคม่าไปแล้ว
สมองกระทบกระเทือนไม่รู้โอกาสจะรอด โอกาสรอด เหลือน้อย มาก อันนี้เราต้องพูด ใช่จะรอดไม่รอดก็ไม่รู้
แต่แบบจริงถ้าเราคิดถึงญาติพี่น้องเราที่เป็นอาสาสมัคร คือมันเริ่มมันเริ่มต้นทุกอย่างเนี่ย
มันต้องจากต้นเหตุทั้งนั้นนะ ถ้าตามหลักของพุทธศาสนานะ ตามคำ จากต้น เหตุ ไปแก้อืม แต่ว่า ตัว พ่อ ของ
พ่อของมอเตอร์ไซคันนี้ บวชเป็นพระ เขาก็บอกท่านก็บอกนะบอกว่าท่านก็บอกบอกว่าท่านเองเนี่ยก็มาบวชอยู่เก้าพรรษาแล้ว ว่า
แล้วก็ในมุมของทางฝั่งลูกชายเนี่ยก็ไปอยู่กับแม่ที่ชนบุรี
ไปทำมาหากินแต่ลูกเนี่ยเกเลแล้วก็ดื้อมาก พูดอะไรไม่ค่อยฟัง
พ่อบวชยังไงมันไม่ได้ อย่ามาพูดอย่างนี้ เนี่ย แล้วท่านก็บอกว่าท่านก็กราบขอโทษ
อย่ามาพูดอย่างนี้นะ กราบขอโทษกับพ่อแม่ของเพื่อนหรือว่าภรรยาของคนที่บาดเจ็บของอส ท่านนั้น อืม
บอกแต่กรณีที่ลูกถูกทุบอย่างนี้ก็เข้าใจว่าหลายคนอาจจะโกรธแค้น
แต่ว่าก็อยากให้ดูสถานที่นิดนึง อ่าคือแกก็ไม่ได้ติดใจหรอกว่า ก็คือโรงพยาบาล
ไปทุบลูกแกอะไรอย่างเงี้ยนะเออเพราะว่าลูกแกก็อาจจะแบบผิดจริง
แต่แกก็ติดนิดนึงว่าไม่ควรไปทำในโรงพยาบาลแกก็ติดแค่นั้น
อย่างนี้มันก็น่าจะทุบตั้งแต่อยู่ในรถเลยไหม เออ มีหลายคนพูดอย่างนั้น
บางคนบอกเลยว่าถ้าถ้าอย่างนี้โดนกูตั้งแต่ข้างนอกแล้ว อ่า เออ ไม่จริงๆอะ
เอานะตามเหตุผลนะชัดเลยนะตามภาษาคนแก่อย่างฉันที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะ
อันดับแรกเลยรู้เลยแล้วด้วยความที่โมโทสะเนี่ยแล้วก็
พุทธศาสนาเนี่ยก็ไม่ไปฝึกปฏิบัติเนี่ยมันก็ไม่มีการบังคับได้
อันนี้เราพูดตรงมันพูดตรงมันถึงได้ทุบลงไป
อ้าวพอมันเกิดเหตุอย่างนี้จริงเริ่มจากต้นสิ
ทุกคนเนี่ยมักจะมาตรงปลายเหตุด้วยกันทั้งสิ้น
แล้วก็มานั่งบอกอันนี้ถูกอันนี้ไม่ถูกอันนี้สมควรอันนี้ไม่สมควร
เอาตั้งแต่ต้นเหตุสิว่ามึงมีทำไมแว้นมึงมีทำไม
มันก็เป็นเด็กวัยของเขา วัยของเขากูก็เคยเป็นวัยนั้น ไม่ไม่อัน
ไม่เดี๋ยวก่อนอันนี้มันจริงมันไม่ได้แว้นแข่งรถกัน
แต่มันขี่รถสวน สวนเลนขึ้นมาแล้วเมา นั่นแหละสวนเลน
มันยิ่งน่ากลัวเลยอีก ประเด็นคือหนึ่งเมาสองสวนเลน
คือเอาเด็กมันผิดมันผิดเต็มอยู่แล้ว
อยู่แล้วแหละคืออศเขาก็เรียกเรียกเสร็จปุ๊บ
คันนึงเนี่ยหนีไปได้ส่วนอีกคันนึงเนี่ยเสียหลักแล้วก็พุ่งชน
พุ่งชนคันน้ำหมอเนี่ยขวัญชัยเนี่ยน้ำหมอก็หงายหลัง
หัวกระแทกพื้นขาหักสองข้าง ขาหักสองข้าง
สองข้างเลยหัวกระแทกพื้นผ่าตัดสมองอะ
ก็เลยโมโห มันก็เลยเป็นประเด็น
เพื่อนแกก็โมโหเข้าใจได้บอกเลยเข้าใจได้ทุกอย่าง
อันนี้เข้าใจนิดเดียวนิดเดียวคือในโรงพยาบาล
แต่ก็ไม่รู้นะ ฉันไม่ได้แบบโลกสวยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ปลอดความรุนแรงไม่มีสามารถทำอะไรไปได้

ถูกไหมล่ะเอามีดเวลาเด็กตีกัน

มันเป็นมันเป็นธรรมดาคือมันไม่ได้เกิดด้วยกับตัวเอง
ไม่หรอกคืออย่างนี้ไอ้ประเด็นที่ว่าพอดีว่าเป็นอศและมีตำรวจอยู่ด้วย
ถ้าเกิดภาพนี้มันหลุดออกไปแล้วทุกอย่างมันผ่านผ่านไป

นั่นคือหมายความว่าต่อไปเนี่ยมันเป็นบรรทัดฐาน
ผมก็บรรทัดฐานเหมือนกัน
ทุกอย่างมันจะถูกเอาอันเนี้ยมากำหนดเป็นบรรทัดฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะทำอะไรเนี่ยต้องดูสถานที่นิดหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยพอมาทำในโรงพยาบาลเนี่ยมันมันกลายเป็นบรรทัดฐานต่อไปสำหรับคนอื่นอื่นที่จะไปทำพิชาชนอย่างผมอย่างเงี้ยอ้าวออกไปใครมาทำร้ายเพื่อนผมผมตามไปกระทืบที่
จากโรงพยาบาลเดี๋ยวว่ากันใครออกก็ให้แม่งฟากกันอีกหรอก็ดีกันมันก็ไม่จบสิ้นสักทีโอเคไหมล่ะก็มันเป็นอย่างงี้ไงเอาอย่างงี้ก็คือเรื่องของเรื่องอย่างตอนนี้อีกที่บอกพี่ว่าในสังคมออนไลน์หรือถ้าสมมุติเราดูคอมเม้นต์ในออนไลน์ทั้งหมดเนี้ยมันก็แบ่งเป็นสองฝ่ายอย่างที่พี่พูดนั่นแห

สำหรับคลิปดังที่นักเรียนหญิงของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นสามคนเนี่ยรุมทำร้ายเพื่อนในชั้นเรียนนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเอาละเราก็ติดตามทางไทยรัฐทีวีก็ติดตามความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยที่โรงแรมเออที่โรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนอง
พูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรก และในวันนี้ก็ได้เรียกมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาแนวทางแก้ไขโดยที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ย
รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสพชนบทมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
ก็ได้สรุปสั้นว่าด้านผู้ปกครองนักเรียนหญิงที่ถูกทำร้ายนั้น

มาจากกรุงเทพ ถูกมาจากกรุงเทพเนี่ยเพื่อไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายแค่
ตอนนี้ได้รู้แค่นั้นก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ครับ
เรื่องตีกันในโรงเรียนมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
ไม่แต่ไอ้เรื่องนี้มันมันมันไม่ได้ตีกันอย่างนั้น
ก็คือตัวเด็กผู้หญิงคนที่ถูกตบ
ไม่รู้จักผู้ชายคนนั้นไม่เคยพูดคุยกันมาก่อน
น่าจะเข้าใจผิดแล้วก็ไปมีเรื่องกันแบบนี้
ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้จบอยู่ตรงนี้นะ

คือมันมีเรื่องที่ว่าเด็กคนนี้มีน้องชายอยู่คนหนึ่ง

เหตุการณ์ย้อนหลังกลับไปเกือบปี

จับขึงพืชแล้วก็ต่อยเตะ
แม่เขาเนี่ยเคยร้องที่โรงเรียนแห่งนี้ทีนึงแล้ว

เหตุการณ์ผ่านไปมาเกิดขึ้นกับลูกสาวเขาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่ง

มัธยมต้นด้วยซ้ำไปมั้งสามคนเนี่ยลุมแยกกันเพราะว่า

เหมือนผู้ชายที่ตัวเองคบอยู่ไปแย่งแฟนกัน

โรงเรียนก็บอกว่าเออเดี๋ยวให้รอแป๊บนึงนะให้เด็กเขา

ค่อนข้างจะแบบดีนะที่มันมีสื่อโซเชียล

เรื่องนี้จะเอายังไงต่ออย่างที่บอก

ก็น่าจะตกลงอย่างที่คุณหนุ่มบอก
เด็กผู้ปกครองของเด็กที่ถูกกระทำ
ก็เลยบอกโอเครอแป๊บนึงเดี๋ยวรอจากต่างจังหวัด

ทีนี้ทางพ่อแม่ของคนที่ไปรุมตบเนี่ย

เพียงแต่ว่าตัวเด็กหญิงที่เป็นต้นเรื่อง

ไปแย่งแฟนมาหรือหึงห่วงแฟนเนี่ย

เขาก็ไม่ยอมแล้วเพราะว่าลูกชายก็โดนไปทีนึงแล้ว

อืม เนาะ อะไรคะ อืม
ฝึกจิตเหรอคะอ่านข่าวค่ะพายุค่ะ

เตือนกันแล้วนะคะเพราะว่ามันจะมี

โพดูซึ่งก็จะเกิดขึ้น
วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนค่ะฝนก็จะตกอย่างหนักรุนแรงกันเลยทีเดียว
กรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้ออกมาเตือนกันเรียบร้อยแล้วนะคะว่าพายุระดับสามโซนร้อนโพดุลนะคะ
ฉบับที่สี่เนี่ยว่าเมื่อเวลาตอนตีสี่นะคะของวันนี้พายุโซนร้อนโพดุลเนี่ยกำลังจะเคลื่อนตัว
ทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่ง
ประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ โดยจะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย
ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนศกนี้ละค่ะ
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
กับมีลมแรงนะคะบางแห่งก็มีบริเวณทางภาคเหนือ
หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้เนี่ย
ก็จะมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน
ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะหลังจากนั้นเนี่ยภาคเหนือแล้วก็ภาคอื่นๆเนี่ย
ก็จะเริ่มมีผลกระทบในระยะต่อไป
ขอให้ประชาชนนะที่อยู่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายนะฮะ
จากฝนตกหนักซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เสี่ยงที่จะมีความลาดเชิงเขาเนี่ยนะคะบริเวณนั้น
แล้วก็ใกล้กับทางน้ำเนี่ยแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
จนถึงวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน
กับภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยเนี่ยจะมีกำลังแรง
งั้นก็ทำให้ภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้น
ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนเนี่ยจะมีกำลังแรง
โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
นั้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงเนี่ยนะคะมากกว่าสามเมตรเนี่ย
บริเวณทะเลอันดามันกับอ่าวไทยตอนตอนบนเนี่ยงดออกฝั่ง
ก็เอางี้สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ของกรมอุตุนิยมวิทยา
หรือว่าสายด่วนพยากรอากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่นี่อยู่ดีคุณดูที่พระธาตุพนม
อันนี้ไม่ได้มาจากแม่น้ำโขงเพิ่มน้ำนะฮะ
อันนี้เกิดจากฝนอย่างเดียว คุณคิดดูว่า ฝนอือ หือ

ใช่คุณดูสินี่คือในพระธาตุพนมนี่พระธาตุพนม

มันเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนถูกต้องไหมฮะนี่
ไม่ได้ขึ้นอันนี้มาจากฝนล้วนเลยพี่หนุ่มแต่วันเดียวก็แห้ง

โอ้โห เออเออ โอ้โห ถูก นะฮะนี่นี่ นี่ที่พระธาตุพนม

แต่วันเดียวตอนนี้ก็กลับมาสู่สภาวะปกติ

เพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเป็นต้นไปเนี่ย
ฝนจะตกมันก็จะเริ่มจากอีสานตอนบนทั้งหมด
อีสานตอนบนตั้งแต่อุดรอุดรน้องคายบึงกาล
นครพนมมุกดาหารอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มมา
เริ่มจากอีสานตอนบนแล้วมาถึง
ค่อยไล่ไปที่ภาคเหนือ
เพราะฉะนั้นจะได้รับเกือบสี่สิบกว่าจังหวัดนะฮะที่จะได้รับผลครั้งนี้ รีบไป
รีบไปใต้ก่อนเนอะกลับมาก็จะได้ไม่เจอฝน
จะไปใส่ด็อกเตอร์ ไม่แล้วฝนเธอ เดี๋ยวยุ่ยเดี๋ยวยุ่ยโดนนะ

ภาคใต้มันตกอยู่แล้วตอนนี้มันก็ตกอยู่แล้ว
ทางเอาทาง พี่น้องชาวอีสานทั้งหลายหน่อยส่งมาให้ว่า เบา
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างแต่แต่ละพื้นที่เป็นไง
อยากจะรู้ว่าเขาบอกอย่างนครพนมตอนนี้ฝนตกหนักจนมีแบบมีน้ำ

มีชายหนุ่มคนนึงเนี่ยปลอมวุฒิพยาบาล
จนได้ เป็นจริงๆ เลยใช่ไหม สิบเอ็ดที่มขอนแก่นนะฮะ รอมากี่ปีรู้ไหม

นี่นี่นี่โฉมหน้าของเขา ปี

นี่นะฮะนายโกวิทอินทศรอายุสามสิบห้าปีครับ
เป็นนุ่มพยาบาลโรงพยาบาลปากชมจังหวัดเลย
คือตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้จบการศึกษาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะ
ที่สำคัญไปปลอมวุฒิการศึกษา
แล้วก็ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ของสภาการพยาบาล
เพื่อเข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลปากชมแผนกฉุกเฉินนานถึงสิบเอ็ดปีนะครับ
จนกระทั่งได้รับการบรรจุไปเป็นข้าราชการด้วย

คือทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยนะครับ

พบว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นความจริงนะ
โดยได้รับหนังสือรับรองจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
บอกว่านายโกวิทนั้นเข้าศึกษาจริง
แต่ว่าโดนรีไทยออกไปแล้วตั้งแต่เรียนปีที่สอง

ส่วนสภาการพยาบาลยืนยันตามหนังสือว่า
ใบประกอบวิชาชีพการพยาบาลแล้วก็การพดุงคันของสภาของสภาการพยาบาลเนี่ยนะฮะเป็นของปลอม
ตอนนี้ได้มีการสั่งพักงานในโกวิทแล้วก็ให้ทางนิติกรรมรวบรวมเอกสาร

จึงทำเรื่องเซ็นนะฮะให้ออกจากราชการ
ส่วนเจ้าตัวเองก็ต้องได้รับโทษทางอาญานะครับ
ในฐานะที่ไปใช้เอกสารทางราชการปลอมแปลง
แล้วก็ส่วนที่ทำงานมาสิบเอ็ดปีนั้น

เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเงินเดือนก็ต้องให้เขาไป

เท่ากับเหมือนเขาได้เรียนของจริงภาคปฏิบัติด้วยนะเนี่ย

เอ่อทางทางทางลูกจังหวัดเนี่ย
เขาจะมีการตรวจสอบใบประกอบ

ใครหมดอายุใครต้องต่ออะไรยังไง
ปรากฏว่านายโก วิทเนี่ยส่งเข้าไป

เขาก็ทวงถามหลายครั้งแล้วทำไมโกวิทไม่ส่งโกวิทต้องส่ง

ก็เลยย้อนกลับไปเช็คที่ ขอนแก่น ขอนแก่นอืม

ว่าไม่ใช่ เป็นใบปลอม ไม่มีไม่มีอ๋อ

ปีก็เท่ากับเรียนภาคปฏิบัติไปเลยอะเนาะเพราะเขาก็
จริงบุรุษพยาบาลก็หายากอีกอะ

ไปเรียนเอาแบบนี้ได้ไงไม่ได้หรอกอันตราย
ถูกก่อนรีไทยก็พอมีความรู้
มีความรู้มีความรู้เพราะว่าเรียนมาสองปี

หมอวันนี้หมอจริงนะครับ
ชี้ดังเลยนี่ช่างแต่งหน้าทำผมผู้ติดตามทั้งหลายเนี่ยนะ
ไม่เหรอ

มันเล่นไม่ได้เขย่าไม่ได้แล้วมีอะไรอีก
ไอ้นี่ไอ้เหลืองเหลืองอะไอ้สีเหลืองสีอะไรสีสีส้ม
บางคนก็เป็นบริษัทจัดหาคู่ที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย

ตั๊กก็ใส่รูปนายบ่งนายแบบแล้วไปเจอกันเองจ้าเอกัน
ก็เจอกันเองไงเธอ ตั๊กเขาสอสออยู่แล้วไง สอสอ ไงไอ้พวกนี้ทั้งนั้นอาจารย์ก็

กล้องนี่ตัวดีเขย่ากันใหญ่เลยเธอเขย่าเขย่าดูอุ้ยเธอดูแล้วเขย่า

ใส่รูปปลอมแล้วรูปไม่ตรงปกของจริงเลยล่ะ
กรุณาฟังกันไว้นะฮะรอง
ศาสดาอาจารย์นายแพทย์สุริยะเดียวทรีปาตีนะฮะผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม
การมหาชนและกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวัยรุ่น
ต้องยอมรับมันเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นเลยล่ะ นะส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยรุ่น การเข้า
ถึงสื่อดิจิทัลในปัจจุบันเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นแต่กลับไม่มีวิธีการปกป้อง
เว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียที่ไม่เหมาะสมโอ้โหอย่างทวิตเตอร์เห็นไหมคุณหนุ่มนะ
เช่นเว็บโป๊เว็บโป๊มันเด็กไปแล้วหมอ

ทำให้เกิดแรงส่งในการขับเคลื่อนทางเพศสูงขึ้น
จนทำให้เด็กวัยรุ่นตั้งแต่อายุสิบห้าถึงยี่สิบห้าปี
มีการมั่วสุมทางเพศมากขึ้น
นะแล้วที่สำคัญเนี่ยมันก็คิดว่าโอเคแหละ
วัยรุ่นวัยรุ่นคงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหรอก
คงไม่มีเชื้ออะไรหรอกก็เลยไม่ป้องกันกัน
แม่สดกันทั้งนั้นทุกคนชอบแบบสดกันนะ
สบายใจ นะ ขณะที่ในปัจจุบันแอปพลิเคชัน
ที่ใช้ในการหาคู่เนี่ยต้องยอมรับเลยฮะ
อันนี้ที่เรารู้จักกันแต่เรามันยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้จักกันเนี่ย
ซึ่งแอปพลิเคชันเหล่านี้เหมาะกับผู้ใหญ่

ไม่รู้ฉันไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้ ไม่ทำ ไงไม่เป็น ไม่เอา ลองเขย่าว่าไม่น่าจะโหลดให้โหลดให้นางสิให้นางเขย่า เอาไหม สมัครทวิตเตอร์ให้นาง จริงเหรอเอาไหม

จริง หนุ่มทวิตเตอร์ มันคืออะไรอะ โอ้คุณแม่ หนุ่มไม่ต้องเล่นทวิตเตอร์หรอกในกลุ่ม Twitter เป็น

กลุ่มในไลน์ที่ส่งกันวินาทีต่อวินาทีนะกลุ่มพี่หนุ่ม

ฉันดูรูปผู้ชายว่าไหนมีของสินค้าอะไรใหม่

ทวิตเตอร์กันสู้ตายตอนนี้จริง

ก็บอกว่าทุกวันนี้เด็กอะน้อง

เอาตรงนะมันพร้อมสำหรับคนที่บรรลุนิติภาวะแล้ว

ยากแล้วนี่มันออกมาเผยแพร่ถึงขนาดนี้แล้ว
แต่การไม่จำกัดอายุในการใช้งานของแอปพลิเคชัน
ทำให้เข้าถึงการมีเพศสัมพันธ์แบบได้ง่ายขึ้น

แล้วก็ทุกวันนี้ไม่คิดจะป้องกันกันเลย
พวกนี้เวลาที่เข้าไปในตัวพวกคุณมันก็เจริญเติบโตเร็วตามกับภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงของคุณเหมือนกัน

มีลูกมีหลานนี่ก็ต้องเครียดนะพี่หนุ่มเนาะ

อีกเรื่องหนึ่งไปเรื่องที่เรารักกันดีกว่า
จอมปลวกแท่งทรงประหลาด อืม

ชาวบ้านเลยหอกแห่ขอเลข

คือตอนนี้ก็มีรายงานนะครับบอกว่าชาวบ้านจำนวนมากเนี่ย
เขาทยอยเดินทางไปกราบไหว้

เป็นเลขเด็ดกับจอมปลวกที่มีรูปร่างประหลาดนะฮะ
เนื่องจากมีรูปทรงเป็นแท่งสูงกว่าสองฟุต
แต่ละแท่งมีรูปร่างโค้งเว้าให้เหมือนกันด้วยนะฮะ
เรียงรายกันอยู่บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่หลายจุด

ตั้งอยู่ภายในที่ดินกลางทุ่งนา
หมู่บ้านยางตะมนต์นางอำเภอศรีขอรภูมิ
จังหวัด สุรินทร์ ถูกต้อง สุรินทร์ใช่ไหมศรีขอรภูมิ
ชาวบ้านนะฮะเขาเชื่อกันว่านี่คือจอมปลวกศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
แล้วก็เป็นจอมปลวกที่มาให้โชคลาภกับชาวบ้าน
ชาวบ้านก็เลยพากันเอาดอกไม้ทูบเทียนเครื่องคาวหวานไปเส้นนะฮะ
แต่ก็ไม่วายครับเอาแป้งนี่ไปโรย
ไปโรยจอมปลวกแบบนี้ แล้วมันไม่พังเหรอเธอ
ไม่พังเอา โรย เฉยๆแล้วก็ไปดูเลขเนี่ยนะฮะ ไม่ไม่ แข็งนะ
จากการสอบถามเจ้าของที่ดินก็คือคุณสุภาพรอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่แกมาพบจอมปลวก

บังเอิญว่าแกเนี่ยไปพบจอมปลวกอยู่ข้างคลองน้ำเล็ก

เพราะตนเองเกิดมาเนี่ยก็เห็นต้นพอกต้นใหญ่ขนาดสองคนออบสองคนโอบนี้อยู่แล้ว
หลังจากนั้นนะฮะก็เหลือบตาไปมอง

ตอนนั้นเห็นอยู่จอมเดียวนะครับสูงประมาณหนึ่งเมตร
ข้างต้นไม้ใหญ่ก็ดูไปรอบนะฮะ
ปรากฏว่าไปเจออีกหลายจอมปลวกเลย
มีทั้งสูงมีทั้งต่ำแบบนี้นะฮะ
ตนเองก็ไม่ได้คิดจะขอลงขอเลขอะไรหรอกเพียงใน

คิดแล้วตนเองก็เลยยกมือขึ้นไหว้เพราะว่ากลัว
ตายหมดนะฮะ จนหลังจากนั้นเนี่ยพอไหว้เสร็จก็กลับเข้าหมู่บ้านไปไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนหัวเราะ ว่าขอฝนจากจอมปลวก ขอฝนจากจอมปลวกจะบ้าเหรอยาย เย็นนั้น ฝน ปรากฏว่า ตก
เทมาหาใหญ่เลย แต่พายุเขาประกาศมันเข้ามาลูกที่สองแล้วนะ
ไงแต่แต่ทุกวันไม่เคยเกิดขึ้น แต่อันนี้พอไปไหว้
ปุ๊บฝนมาหลายห่า เนี่ยนะฮะ เชื่อเลย ก็เลยมากันใหญ่เลย อุ้ยแต่นาข้าวสวยจังเลยเนาะ
อะไร หกสองศูนย์สอง แล้วก็ห้าสี่ นี่ คุณป้าทั้งหลายเห็นไหมล่ะ นี่คุณลุงทูบสิ เห็นไหมล่ะ นี่ไง ศูนย์สองสอง เหรอ จุดทูบไหมเด้อ เต็มที่เลย
นี่ ฝนตกหาใหญ่ หมาเหมือนั่งอยู่เห็นไหมล่ะนั่นน่ะ เพราะฝนตกด้วยใช่ไหม สบายใจ
บ้า หมามันอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว นะถ้ามันมีโซดาเธอ เห็นเปล่า
ดื่มไง จอมปลวกดื่มหน่อยนี่ อันนี้ไม่ได้ทำสีผมนะฮะงอกเอง อ๋อเหรอ
ไม่ใช่นั่นเคลียร์อะไรเธอ เขา ฮะ
นี่ เห็นไหมล่ะถูแล้วรูปแล้วเออ นี่อันนี้เป็นต้นไม้นะต้นไม้นี่เป็นต้นพอกร้อยปี อันนี้นี่เป็นติดที่ต้นไม้นี่
นั่นไงสองศูนย์เห็นป่ะ นี่ ว่าสองศูนย์ ในสองศูนย์ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ใช่เหรออันนี้มันเป็นอะไรวะไม่

พอกันกับลุงป้าเนี่ยนะพวกแกเนี่ย ผมเห็นเป็นเลข
เล่าเหตุการณ์เนี่ยว่าเขาฝากเพื่อนเขาซื้อน้ำหอมที่ประเทศฝรั่งเศส
เออ นะโดยเพื่อนเขาเนี่ยก็จัดส่งพัสดุไปที่ไปรษณีย์ไทยของเรานี่ แหละค่ะ อืม แล้ว

ไม่อยากเป็นเอสมั้งเลยให้ใช้ถุงยางอนามัย ศูนย์จุดศูนย์สาม อันนี้จากญี่ปุ่นด้วยเนาะ

พวกดาราฉันไปญี่ปุ่นมันไม่ทำอะไรมันจะสั่งที่ถุงยางจริงเธอ

ขนาดด้วยนะเขามีอย่างนี้

สดเหรอเธอ สดเหรอ

สดใหม่ให้เยอะ สดใหม่ให้เยอะเหรอ สดใหม่ให้เยอะเหรอออนภา
จะจะอ่านไปรษณีย์ไทย เอ้ยนี่นี่ สดใหม่ให้เยอะไหม
เขาเขียนมาอย่างนี้ว่า เรื่องนี้จะไม่โทษบริษัท ว่า
คือบริษัทที่ขายน้ำหอมนะเขาจะไม่โทษ แต่ขอประนามพนักงานคนไหน ทำไม
ก็ตามที่ขโมยของฉันไป คุณคือจุดด่างพร้อยของบริษัท เป็นปลาเน่า
อยู่ในองค์กร ของไม่ใช่ของคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำแบบนี้
คนอื่นเขาทำมาหากินด้วยความสุจริต มาซื้อของแล้วสุดท้ายในขณะนี้
คุณมาขโมยมันไป เพื่อ เรื่องก็มีอยู่ว่านี่เขาก็นี่แหละฝากเพื่อนเนี่ยนะฮะ
มิลเนี่ยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งมาพอส่งมาเสร็จปั๊บเนี่ย
พอมาถึงเนี่ย ส่ง มาถูกต้องถูกต้องถูกต้องหมดทุก สิ่งทุกอย่างส่งมาถูกต้อง ภาษีเปล่าถูกต้องนะ
ถูกต้อง อ๋อไม่ต้องห่วงไม่งั้นเขาจะไม่กล้าเขียนนี้หรอกเสร็จแล้วเนี่ย เรียบร้อยนะ
พอเขาเห็นพัสดุปั๊บ มีมีหมดทุกอย่าง เขาสงสัยว่า อ๋อมีแท็กมีอะไรหมดนะ เออนี่ไงนี่ไง
เหมือนกับว่าทำมาใหม่แกะแล้วก็ทำมาใหม่นะพอทำมาใหม่เขาก็มีความรู้สึกว่า
อยู่ในนี้ทั้งหมดทั้งปวงสิ่งเดียวที่แบบว่าจะแบบว่าหาสาเหตุให้ได้เนี่ยเขาก็เลยเนี่ยมีใบ
อย่างเมื่อกี้นี้ใช่ไหมฮะที่คุณเห็นเป็นใบที่แบบว่าบอกถึงน้ำหนักบอกถึงการเสียภาษีแล้ว
นู่นนี่นั่นอะไรต่างนานาเนี่ยน้ำหนักเนี่ยที่ช่างมาตั้งแต่ตอนนู้นมันคือหนึ่งร้อยสิบสองกรัมใช่ไหม
แต่เสร็จแล้วผลปรากฏว่าพอเขาก็กลับไปที่ที่ที่ไปรษณีย์ไทยเนี่ยนะน้ำหนักเนี่ยมันก็ต่างกันไปนะ
เล็กน้อยแล้วก็ใบเสร็จระบุไว้เนี่ยนะฮะว่าเป็นเวลา สิบสองจุดหนึ่งหก แต่นำเข้าระบบตามเวลาเนี่ยไปรษณีย์เนี่ย
แจ้งมาว่าเป็น สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด น แค่นั้นยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะเราจัดการบอกเขาไปอย่าง อืม
นี้แล้วนะงั้นเรื่องของเรื่องเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับเรื่องเอาไว้ใช่ไหม
แต่ผลปรากฏว่าพอรับเรื่องไว้จะตามตัวให้ว่าอะไรยังไงต่างๆนานาว่าพนักงานคนไหนเป็น
คนจัดการทำให้ก็ไปขอดูวงจรปิด ไม่เจออะไรทั้งสิ้นน่ะ แล้วก็รอคาราคาซังอยู่อย่าง ปรากฏว่า
นั้นน่ะ เออแล้วเขาบอกว่าเคสเนี่ยไม่ใช่เป็นเคสแรกนะ โอ้ยทำมาอย่างเงี้ยเยอะมากเลยก็มีหลาย หลายเคส
คนเนี่ย ไปรษณีย์ไทยค่ะ ใช่ฮะ ไปรษณีย์ไทยค่ะนี่แหละ แล้วไม่ใช่ไปรษณีย์ไทยป่ะ เหรอเขาเขียนไว้เลยเหรอ อ๋อ
ถึงได้บอกบอกว่า ต้องฝากนะเรื่องแบบนี้แล้วก็แชร์เตือนกันด้วยแต่มันก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะที่แบบว่า
ช้แล้วมาเยอะแยะ จำไม่ได้เหรอตอนนั้นส่งงูส่งเงอเยอะแยะไปหมดนะแองจี้ เออก็ ไม่ก็แบบว่าคนขโมยมันก็เอาของจริง
วิธีส่งหลายแบบเนาะ ใช่ แต่บางที่ก็มีเอ็กบางทีก็เขาก็จะถามว่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม อืมก็ตอนนั้นใครใส่กระต่ายนะเด้อ ใครนะ เปิดมาเจอ เออ

แต่งูน่ากลัวแต่งู งูก็เยอะ

ให้ฟังฮะ เอาละค่ะก่อนจะไปข่าวนะฮะอยากมีเรื่องราวดีๆมาฝาก
คุณผู้ชม เป็นเรื่องราวนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของการ อะไรล่ะ
ดูแลสุขภาพเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะนะคะสำหรับใครที่
กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผมขาดผมร่วงแล้วก็กำลังจะตาม
หาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องนี้เนาะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาแนะ
ที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงผมเสีย ผลิตและ อืม
ก็นำเข้าจากประเทศเกาหลี

นี่ค่ะเมพิชชนาธิ์ค่ะ

คุณเมย์เนี่ยใช้แล้วเห็นผลลัพธ์ที่ดีต่อสุขภาพเส้นผม
จึงยอมรับงานนี้ค่ะ
ลองดูผมของคุณเมสิ
ยาวสลวยสวยงามมากเลยทีเดียว

ด้านความงามที่ประเทศเกาหลีโดยนำสารสกัดจากโสม

แล้วก็สาหร่ายชั้นดีหลายชนิดนะฮะ
ซึ่งนิยมใช้ในการบำรุงเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะ
ไปดูกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูแลเรื่องอะไรบ้าง
บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะช่วยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วง
เห็นไหมอายุเรามากขึ้นมันก็จะขาดหลุดล่วงง่ายมากเลยนะพี่เนาะ
อยากจะรู้ว่าผมคุณล่วงแค่ไหนคุณดูถ้าสมมุติห้องน้ำคุณท่อตันเมื่อไหร่

ช่วยทำให้ผมลื่นพร้อมจัดทรงง่าย
ช่วยลดความมันบนเส้นผม
อ่อนโยนต่อหนังศีรษะเหมาะกับผิวแพ้ง่ายฮะ
ปราศจากสารทำร้ายเส้นผมและหนังศีรษะ
และจากการลองใช้เซริออนแชมพูและครีมนวดผม
ก็เห็นผลได้เลยว่าจะทำให้ผมเนี่ยนุ่มลื่นหลังร้างออก

นอกจากนี้นะฮะเมื่อใช้เซริออน Hair Serum ทุกครั้งหลังสระ
โดยหยดลงบริเวณหนังศีรษะ
ก็จะทำให้หนังศีรษะเนี่ยมีสุขภาพที่ดีฮะคุณหนุ่มกัญชัย

สำหรับราคาซีรีออน hair shampoo นะฮะ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคุณผู้ชมครับซีริออน Hair Treatment นะครับ ขนาด สามร้อยสิบมิลลิลิตรราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเช่น
กัน แล้วก็เซริออน hair serum นะครับขนาด
มิลลิลิตรราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะแล้ววันนี้พิเศษสุดนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการข่าวใส่ไข่อยู่
วันนี้เรามีกิจกรรมสนุกมาฝากกันนะฮะ
จำนวนสองรางวัลง่ายเลยนะฮะ
ให้คุณผู้ชมนั้นส่งรูปถ่ายของตัวเอง
คู่กับเส้นผมให้ดูสวยที่สุดนะครับ
แล้วก็ส่งไปที่อีเมลตามที่เราขึ้นรายละเอียดให้ข้างล่างนี้อ่านี่

เห็นไหมฮะเนี่ยนะครับ

จนกระทั่งถึง สามสิบ สิงหาคมปี หกสอง
เวลาก่อนเวลาเที่ยงนะฮะคุณผู้ชมส่งมาก่อนเวลาเที่ยงเนี่ยนะครับ
นี่ฮะใช่และในวันเดียวกันนะครับ
กลิ่นเย็นเย็นชื่นใจ ดีเลยอะกลิ่นดีแล้วแบบว่ากลิ่นแบบว่า จริงจริงๆแล้ว มีรสนิยมอะกลิ่นมีรสนิยมอะ
อยากได้เลยอะเออขอได้ไหมเนี่ย อุ้ยเธอซื้อนี่ไงตั้งสองสามเซตซื้อ
อย่างนี้ ก็ขวดหนึ่งใช้ได้นานพอสมควรนะเนี่ย ใช้ได้เลย ใช่ หยอดเข้าไปที่หนังศีรษะไง อันนี้เซรั่มคือหยอดหยอดไป โอ้โหน่าใช้

อยู่มีเพจแฉชื่อดังแฉว่าลือสนั่น
พระเอกแอบคบซ้อน
ซึ่งเนื้อหาที่ระบุมีคนคุยกันหนาหูในเรื่องนี้
แต่ยังไม่ฟันทงว่าแอบคบกันจริงหรือเปล่า
พระเอกคนนี้ถือว่าเป็นเบอร์ต้นของช่อง

เป็นเบอร์ต้นของช่องนะครับ
ที่ออกสื่อรักหวานกับแฟนสาวที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่
ส่วนแฟนสาวก็เป็นนางเอกดาวรุ่งพุ่งแรง
แซงขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นของช่องเหมือนกัน
มาช่วงนี้มีคนจับโป๊ะได้ว่าพระเอกคนนี้ไปเที่ยวไหน
มักจะมี การถ่ายรูปลงไอจีแต่ในขณะเดียวกัน
ห่างไม่กี่วันนางเอกรุ่นน้องร่วมช่องก็จะลงรูปตามสถานที่เดียวกันเป๊ะเลย ฮะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวนะที่บังเอิญแบบนี้
ทั้งคู่ยังไม่มีผลงานร่วมกัน
เพียงแค่สังเกตนะฮะสังเกตสังเกตจากดูแล้วเป็นสกัดช่องเดียวกันด้วยนะ
แต่สังเกตทำไมชอบไปที่เดียวกันแต่เด็กสองคนที่อยู่สังกัดช่องเดียวกัน
ไม่เด็กแล้วด้วย ไม่เด็ก แล้วด้วยนะ โตแล้ว
แต่ดูแล้วสนิทสนมกันมากแล้วนางเอกสาวร่วมช่องคนนี้ก็พยายามที่จะแสดงตัวนะ
อย่าแอปได้ไหม เธออย่าแอปเธออย่าแอปเธออย่าแอป ขอบอกว่าพระเอกคนนี้น่ากินมาก เพราะวันนี้วันพระหนูจะไม่พูด
ได้กินจะกินทั้งตัวเลยเนาะจริง คุณแม่ใช่เขาหรือเปล่าอันนี้หนูยังไม่มั่นใจเลย
แองจี้โลกสวยไปกระโดดวิภาวดีเล่นไปตรงสะพานลอย พี่หนุ่มใช่ไหมคะอันไหนที่เป็นมั่นใจเราจะยืนยันหยัดยืนแต่อันไหนที่ไม่มั่นใจเราไม่พูดนะคุณแม่ เขาบอกว่า หนุ่มไม่ยุ่งอีกแล้ว แต่ผู้หญิงไงผู้หญิงไงชอบออกมาเมาส์ว่าฉันเหมือนแบบฉันเมา
กับเพื่อนว่าฉันกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแหละนะพูดแบบเพื่อนเล่นนางดันมีหลักฐานประกอบ
ที่เดียวกัน มีดันมีหลักฐานประกอบเลยทำให้เพื่อนๆของนางเนี่ยตกใจเป็นที่สุด
หลายคนมาว่านางเอกรุ่นน้องคนนี้คือสเปคของพระเอกเลยอย่างว่านะนะ
ผู้ชายสมัยนี้ เดี๋ยวนะผมกำลังงงรูปนี้ข้างบนมันคือรูปอะไรเหรอ
อะไร รถบ้านไงเธอ ข้างล่างก็รถบ้าน รถบ้านอะ แล้วข้างล่างอะ ข้างล่าง คือ
อ่าภาพที่ผู้ชายลงกับภาพที่ผู้หญิงลงเนี่ย ของเดียวกัน ที่เดียวกันแต่คนละไอจี
ไอจีของแต่คนละคนเอาเมื่อกี้ฉันอ่านมาตั้งนานเธอไม่ฟังฉันเหรอ
อยากถาม จะได้รู้ว่าเออผมไม่รู้จริง อ๋ออยากถาม อืมก็ดีแล้ว
ผู้ชายสมัยนี้เขาชอบของแซ่บเธอชอบของแซ่บไหมแต่เธอหมดสิทธิ์แล้วไง
นึกออกปะล่ะส่วนของสวยงามน่ะเอาไว้โชว์ออกงานจ้า
ตายหวยจะออกที่พระเอกนางเอกคู่ไหนเนี่ยงานนี้บรรดาลูกเพจเลยพากันไปขุดคุยสรรหาว่าเป็นคู่รักพระเอกนางเอกคนไหน
แต่ฉันว่ามันคนละสถานที่นะแต่รถเหมือนกันนะ เอาอีกแล้ว
รถบ้านเหมือนกันแต่อันหนึ่งเป็น indoor อันหนึ่งเป็น outdoor
เขาพบว่าคู่รักที่ใครชื่นชอบมากที่สุดตอนนี้ก็เป็นเขาคิดกันว่าว่าเป็นเวียสุกลวัฒน์กับเบลล่ารานี
เป็นคู่ที่ต้องสงสัยมากที่อันนี้ไม่ใช่จากข่าวใส่ไข่นะคะนี่เราไปเอาข่าวของคนอื่นเข้ามาอ่านนะคะ
เราไปเอาข่าวของคนอื่นเข้ามาเดี๋ยวอีเวียตบปากฉันนะคะ
เวียไปเอามาจากไหนแองจี้เธอบอกให้ประชาชนรู้ด้วย
นอหมดเลยแต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงเพราะว่ามีหลายคู่

ตัวน้องผู้หญิงที่มีข่าวคือชิง ชิง เออแต่ แต่ ชิงชิงเขาเป็น แฟนกับคนชื่อนัทไม่ใช่เหรอ แล้วคนชื่อนัทเขาก็เป็นรุ่นน้องเวียเขาก็ไปเที่ยวด้วย กัน ชิงชิงเขา ก็ตามไป ถ่าย รูป เท่านั้นเอง ฮะ ได้ยินเขาว่ากันเออ ชิง ชิง ชิง ชิง ชิง เนาะ ชิงชิง อ้าวหนุ่ม เมื่อกี้ หนุ่มก็ ยังไม่รู้เรื่องเลย ไม่ใช่ เหรอ หนุ่มหนุ่มหนุ่มลืมตัว หรือเปล่าหนุ่ม ลืมตัว หรือเปล่า หนุ่มหนุ่มลืมตัวเปล่า เมื่อ กี้หนุ่มบอก หนุ่มไม่รู้อะไรเลยอะ เออหนุ่มบอกหนุ่มไม่ หนุ่มไม่ยุ่ง หนุ่มไม่ยุ่งเออ หนุ่มไม่ ยุ่ง

มั่นใจหนูไม่พูด ใช่ ก็คือก็เขาก็แฟนเขาอยู่ในแก๊งเดียวกับพี่เวีย ใช่ป่ะเป็นอย่างนั้นป่ะ ใช่ไหม แฟนจริงๆอยู่แก๊งเดียวกับเวีย ถูกเนาะยังมีแคปชั่นแท็กไปหาหนุ่มเวียอยู่บ่อยๆทำให้เวลานี้สาวชิงซิอะไรซิงซิงเหรอเธอ ชิงชิงชิงชื่อ ชิง คุณแม่ชอบสร้างความสับสนให้กับสังคมนะคุณแม่ ฉันไม่รู้จักเขาเลยคือใครชิง
แล้วฉันก็ตัดออกไปแล้วครึ่งหนึ่งด้วย
หนูเขียนผิดตรงไหน มีข่าวลือออกมาสุดท้ายว่าอุ๊ยเขาเป็น

สรุปแล้วคือ สรุปคือต้องรอต้องไปรอพี่เวียตอบเพราะว่าตอนนี้พี่เวียเขาก็ยังไม่ออกมาตอบ
คนเขาก็ไปจับโป๊ะไงว่าคู่นี้หรือเปล่าแต่ถามว่ามันก็มีคู่หลายคนที่คบซ้อนอยู่
ถามว่าคู่คนอื่นอาจจะร้อนตัวหรือเปล่าแต่คู่พี่เวียเขาก็ชัดเจนเขาก็
น้องเบลล่าเมื่อกี้เขาก็เอาภาพออกมาโพสต์

เขาเขาไว้ส่องไว้อะไรไว้คุยกันเอง
อะไรอย่างเงี้ย ลงกันเองคนแบบคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็จะรู้ว่าของไปของเขาอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าฉันทำแบบไอจีออนภาถ้ารับก็เป็น อะไรอย่างนี้ก็ได้
ดรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้สิแล้วก็ต้องเป็นแบบอีกชื่อหนึ่งสิให้รู้กันเอง
อ่านข่าวค่ะ โอเคค่ะ สมมุติว่าไง
นะซึ่งก็เป็นรูปของน้องใหม่เขานี่แหละค่ะทั้งคู่ก็เอาเก็บภาพความทรงจำอันน่ารักน่ารักเนี่ยเอาไว้นะคะ
ถ้าอยากที่จะรู้ว่าน่ารักขนาดไหนก็ลองเข้าไปดูก็แล้วกันนะก็ชื่อชื่อแอคเคาท์อะไรเข้าไปส่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
เล่นยังไม่ถึงปีเลย มากสุดเป็นอันดับหนึ่งของคนไทยนะฮะ
แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มของศิลปินดาราเกาหลี ก็เรียกว่าสุดจริง เนี่ยนะครับ สุดจริง อันนี้สุด
ไม่ว่าจะเป็นมารยาทของคนไทยมีสัมมาคารวะ คำพูดคำจาทำให้ทุกคนนั้นตกหลุมเสน่ห์ของเธอนะ
ไม่มีอีกตั้งหลายคนดาราระดับโลกตามเขาหมดแล้วอะ ใช่
ไปดูอันดับสองนะฮะคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อครับ

เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะฮะ
อยู่เป็นโลโก้ช่องเจ็ดมายาวนานถึง ยี่สิบสอง ปีนะครับ
เกือบสิบเอ็ดแล้วสิบจุดแปดแล้ว สิบจุดแปด
แล้วนะฮะใช่ไหม

อันดับสามแหมคนนี้นะฮะน้องแบมแบมกันพิมุกฮะ

่งดังสุดขีดนะครับในประเทศเกาหลีประเทศไทยแล้วก็อีกหลายประเทศ

ตอนนี้ใกล้ จะสิบล้านแล้วแบม แบมก็ เป็นเด็กที่น่ารักผมไม่ แดงนะ ผม ขาว
แต่อย่าง อ้ำยังชนะอยู่ล้านหนึ่งอะเอาจริงๆ นะฮะ อ่า
แบมนี่ก็ตามความฝันนะครับที่จะช่วยเหลือครอบครัว
แล้วก็บรรลุบรรลุในสิ่งตัวเองต้องการ
มันก็เป็นความฝันที่ตามจนเจอนะฮะ
แล้วก็ได้ช่วยเหลือคุณแม่น่ารัก
เคยคุยกับคุยกับเขาน่ารักมากเป็นเด็กที่กตัญญูแล้วก็เก่งมากๆนะฮะ

แต่ความดังนั้นดังสุดมาพีคสุดก็คือตอนที่เล่นเรื่องพี่มากพระขนง

อันดับห้าฮะคุณชมพู่อารยาเอ

อ่านะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่ เก้า ล้าน follow ในเร็วๆนี้นะครับ
ล้านกว่าแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้คนไปตามดูเด็กแฝดกันเยอะนะ
แฝดนะ เออ นั่นแหละ

ช่วงหน้าช่วงหน้ามีอะไร

อ้าวดวงเอาต้องเป็นคุณหนุ่มเล่าข่าวนี่

หลักฐานที่กันมาและจุงมือกันเที่ยวเชียงใหม่เธอ

คือวันก่อนเพิ่งเจอผู้จัดการของชิปปี้
นางยังบอกเลยชิปปี้ก็นั่งดูอยู่

แล้วล่าสุดทิปปี้เอ้ยมันอย่างขอชุม

ริงนะ อ่า วันหลังหนูขึ้นรันดาวไว้ในก่อนในไอจีแล้วกันค่ะวันนี้

มาเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นแฟนกันแล้วจริงหรือ
ปล่าสำหรับคู่นี้หลังที่หลายคน
เนี่ยเขาเห็นความสนิทนะฮะของคุณชิปปี้กับหนุ่มนิวชัยพล

คล้ายภาพทั้งคู่ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน

ล่าสุดมีภาพรถใหม่ออกมาหนุ่มดิวเนี่ยกับชิปปี้

เออมีรูปหวานนะ

แล้วนิวเขาก็เพิ่งเลิกกับแฟนเข้ามา ใช่
ไอ้นิวเป็นคน ในรายการนี่แหละถึงสอง
สิ อ๋อ เออก็ไม่แปลกก็ดีแล้วก็สนับสนุนก็น่ารัก เขาก็แซวกันนะ
ตอนแรกมีเด็กพระเอกคนอื่นชิปปี้เขาไม่สนใจเลย

เหรอเขาว่าอย่างนี้เหรออืม

เรามาเอ๊ะแต่เขาไปเชียงใหม่ได้เหรอคุณแม่?
เอานะเอานะเอา ความลับของเรากันบ้างเถอะไป เวลาเกิน ไปแล้วครับ ชีวิตนี้ ให้ของไปเดือนกัน
ดานะคุณแม่
โปรดติดตามตอนต่อไป